ที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือที่แหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการสั่งอพยพประชาชน
ออกจากพื้นที่เสี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ติดตามได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น

ครับกลับมาติดตามสถานการณ์การรับมือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ที่แหลมตะลุมพุกเขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรแตกต่างจากช่วงกลางวันที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคลื่นในทะเลขณะนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ
คือมีความสูงมากกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรแล้ว แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงต้องประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มีความชัดเจนนะครับก็คือว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่นะครับ
เมื่อช่วงบ่ายสองโมงตรงที่ผ่านมาแล้วก็มีข้อมูลยืนยันนะครับว่าเขาประกาศที่นี่เป็นพื้นที่สีแดงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
และห้ามให้ประชาชนเข้ามาในที่นี่รวมไปถึงเขตบ้านเรือนนะครับก็จะต้องอพยพออกไปในที่ที่ปลอดภัยแทนครับ
ก็มีข้อมูลล่าสุดรายงานมานะครับว่าที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยจะเป็นจุดรับพายุโซนร้อนปลาบึก
อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ห้ามให้ประชาชนเนี่ย
มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ให้เข้าพื้นที่เลยในวันพรุ่งนี้
บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปส่วนวันนี้ก็ได้สั่งการให้ประชาชนทุกครัวเรือน
เริ่มอบพยพออกนอกพื้นที่ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ต้องมีการนำทงแดงมาติดไว้ที่ปากทางเข้าจุดชมวิวแหลมตะลุงพุ
แล้วก็ประกาศเสียงตามสายบริเวณโดยรอบชุมชนบ้านแหลมตะลุมพุกว่า
ได้เฝ้าระวังภัยแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงแล้วก็ให้ประชาชนนั้นเก็บทรัพย์สินสำคัญ
หนีน้ำขึ้นสู่ที่สูงเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด
และอย่างที่บอกครับช่วงบ่ายสองโมงตรงที่ผ่านมาทางนายจำเริญทิพยพงธาดา
เพื่อพูดคุยกับชาวบ้านและฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับ
ร้อนปลาบึกที่มีข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า
พายุโซนร้อนปลาบึกจะเข้าถึงเขตแหลมตะลุมพุกในช่วง
บ่ายโมงของวันพรุ่งนี้ไปแล้ว โดยสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้าน
กังวลนั้นก็คือเรื่องของการซ้ำรอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ในเหตุการณ์พายุแฮเรียสและพายุเกรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ก็เลยทำให้นายจำเริญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตัดสินใจทำ
ธีบวงสวงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการปกปักรักษาคุ้มครอง
ไม่ให้เหตุการณ์แหลมตะลุมพุกนั้นเกิดความเสียหายเหมือนในอดีตที่
ผ่านมา โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการนะครับนายจำเริญบอกว่าที่นี่
ถูกจัดให้เป็นพื้นที่สีแดงเพราะว่าหลังจากประกาศของกรมอุตุนิยม
วิทยาก็พบว่าพายุโซนร้อนปลาบึกได้เปลี่ยนทิศทางลมจากเดิมที่จะ
ขึ้นสู่ชายฝั่งของทางจังหวัดสุราธานีมาเป็นเขตแหลมตะลุมพุก
แทนนะครับก็เลยทำให้หน่วยงานราชการในจังหวัดเกิดความห่วงใย
พี่น้องประชาชนในพื้นที่จนในที่ประชุมเนี่ยมีข้อสรุปว่าให้พี่น้อง
ประชาชนบ้านแหลมตะลุมพุกทุกคนอบพยพออกนอกพื้นที่ไปอยู่ที่ศูนย์
พักพิงชั่วคราวที่ศูนย์ราชการประจำอำเภอปากพนังทุกคนไม่มี
ข้อยกเว้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตครับ
ครับอย่างที่ได้นำเรียนนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้มีการตระเวนในชุมชนแหลมตะลุมพุกนะครับ
สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่าชาวบ้านเริ่มมีความตื่นตัวนะครับ
แล้วก็คอยรับฟังข่าวสารจากเสียงประกาศตามสายที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ได้คอยประกาศอยู่ตลอดเวลานะครับโดยมีชาวบ้านรายหนึ่งครับ
ก็คือนางปรานีนัทวิไลเนี่ยชาวบ้านได้ยอมรับกับผมว่าเดิมทีพื้นที่แหลมตะลุมพุกเนี่ย
เผชิญหน้ากับพายุหรือลมมรสุมแบบนี้แทบจะทุกปี
เพราะตามธรรมชาติของภูมิประเทศตรงนี้นะครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมเนี่ย
ก็จะเป็นช่วงที่ประสบกับปัญหาพายุแบบนี้เป็นประจำ
จึงทำให้ชาวบ้านนะครับมีวิธีการเตรียมความพร้อมในการรับมือ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพายุปลาบึกที่กำลังจะเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้
มีความน่ากลัวไม่เหมือนกับพายุในปีก่อนๆครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็มีรายงานล่าสุดมานะครับ
ก็คือว่าพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยจะขึ้นฝั่งในวันที่สี่มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่เขตอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยความเร็วลมขณะขึ้นฝั่งเนี่ย
สี่สิบห้า น็อตหรือมากกว่า แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพขณะนี้ที่ผมยืนรายงานก็ได้นะครับ
จะเห็นว่าฝนเนี่ยค่อนข้างตกลงมาหนาเม็ดพอสมควรแล้วนะครับ
ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยก็เริ่มมืด
แล้วก็ถ้าให้การคาดการณ์นะครับ
ก็คงคิดว่าในช่วงค่ำวันนี้เนี่ย
พื้นที่ตรงนี้อาจจะมีฝนตกลงมาหนักกว่า
จุดที่ผมยืนรายการณขณะนี้ก็ได้
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่แหลมตะลุมพุกเขตอำเภอปากพนัง